ตามความคืบหน้ากรณีของแอมนะฮะผู้ต้องหาหรือว่าหลายคนก็น่าจะคุ้นกับชื่อของแอมไซยาไนด์นะครับ
วันนี้จะมีหลายประเด็นครับแต่ว่าตั้งต้นแบบนี้ก่อนเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะและอาจจะสับสนนะฮะ
วันนี้รองผู้การกองปราบบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตและผู้เสียหาย
ที่เขาสงสัยว่าอาจจะเกิดจากฝีมือของแอมเนี่ยสิบห้าราย

สิบห้ารายใช้คำว่ารายก่อนสิบห้ารายตายสิบสี่รอดหนึ่ง
ใน สิบห้า รายตาย สิบสี่ รอด หนึ่ง ตัวเลขตอนนี้นะครับ
และที่รับเป็นคดีแล้วมี สิบเอ็ด คดีด้วยกัน มี สิบเอ็ด คดีนะครับ ค่ะ
ใน สิบเอ็ด คดีเนี่ยสามคดีออกหมายจับแล้ว อืม
สามคดีมีใครบ้างล่ะสารวัตรปูเ จ๊น้อยผัก ค่ะ อ่า
แล้วก็คุณก้อย สามคดีนี้ส่วนใหญ่ข้อหาคือ ใช่ค่ะ
ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนที่จะมีร่วมกัน แ ต่คุณก้อยจะมีแจ้งข้อหาลักทรัพย์เพิ่ม ค่ะ
อยู่ในพื้นที่สภบ้านโป่งราชบุรี เราตั้งต้นตรงนี้ก่อนจะได้ไม่งง ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะแตกประเด็นต่อเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
อันนี้ตั้งต้นตรงจุดนี้แล้ววันนี้ที่กองปราบ
ไฮไลท์อยู่ที่กองปราบด้วย เพราะมี ห้า คนเดินทางมาให้ปากคำ
กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องมีเพื่อนสนิทของแอมเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้หญิงสองคนนะ นอกจากนี้ก็มีก๊อฟจำก๊อฟได้ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ที่เป็นลูกน้องของในแด้อดีตสามีของแอมที่เสียชีวิตไป
นั่นคือคนที่สามคนที่สี่ก็คือแฟนของในกอล์ฟ
และคนที่ห้าก็คือเจ้าของรถยาลิสที่คุณก้อยมายืมไปขับออกไปเพื่อไปปล่อยปลา
ค่ะ เนี่ยนะฮะวันนี้ห้าคนไปที่กองปราบไล่ดูทีละคนเลยครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้รองผู้บังคับการตำรวจกองปราบครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพบอกว่า
คดีที่นางสาวสรารัตน์หรือว่าแอมเนี่ยนะฮะผู้ต้องหา คดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และข้อหารักทรัพย์โดยการใช้สารไซยาไนด์ผสมอาหารและเครื่องดื่มวางยาเหยื่อจนตาย
ล่าสุดครับ อย่างที่บอกนะ มีผู้เสียชีวิตและผู้เสียหายที่มาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
เพราะสงสัยว่าอาจจะเกิดจากฝีมือของแอมรวมแล้ว สิบห้า ราย
ตาย สิบสี่ รอด หนึ่ง
แล้วเขาคาดว่าอาจจะเกิดจากปมหวังเอาทรัพย์ฆ่าล้างหนี้จากการเล่นแชร์
วันนี้ชุดสืบเรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องครับ
มีนางสาวนกเป็นบุคลากรการแพทย์ที่เมื่อวานเอ่ยข้อมูลไปเบื้องต้น

เธอเป็นพยาบาลครับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านธนบุรี
เคยโทรปรึกษาอาการของคนมีภาวะหัวใจล้มเหลว

อีกหนึ่งคนก็คือจอยนี่ครับนกและจอยไปที่กองปราบครับ
จอยเป็นเพื่อนที่เคยร่วมเป็นลูกแชร์ของแอม

จำคุณหนิมจะได้ใช่ไหมฮะคุณสาวิตรี

แล้วก็มีพนักงานสอบสวนลงมารับด้านล่าง
นี่คือสองคนที่เป็นเพื่อนของแอมไปให้ข้อมูลกับกองปราบ
คนที่สามในกอล์ฟเป็นลูกน้องของนายแด้ครับ

ก็จะเน้นสอบเรื่องเกี่ยวกับการฝากถุงดำไว้กับกลุ่มวัยรุ่น

ตอนนี้ในกอล์ฟเนี่ยยังคงกันไว้สถานะเป็นพยานนะครับ
ยังไม่มีพยานหลักฐานชี้ว่ากอล์ฟนั้นมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดกับแอม
และคำให้การในก๊อฟส่วนใหญ่มีพยานบุคคลยืนยันรองรับได้
ในสิ่งที่เขาพูดยังไม่มีอะไรมาหักล้างสิ่งที่กอล์ฟนั้นให้การกับทางการนะฮะ

คนที่สี่คือแฟนของในกอล์ฟวันนี้ก็เชิญมาด้วย
ที่คุณก้อย ติดต่อยืมรถแล้วก็ขับออกไปไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำแม่กลองที่บ้านโป่งราชบุรีกับแอม
วันนี้ทุกคนตอนแรกปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ส่วนใหญ่ก็บอกว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยและกลัวว่าจะกระทบกับหน้าที่การงานนะฮะ
และย้ำกันว่าเขามาในฐานะพยาน
เช่นเดียวกันกับญาติของ คุณก้อยครับก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวทางการเงิน
จนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับคนอื่นเพิ่มนอกจากแอมนะฮะ
และยืนยันว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องหรือว่าสนับสนุน
เพราะพฤติกรรมของแอมเนี่ยใช้อุบายคือตีสนิทจนใกล้ชิดไว้ใจ
นัดหมายไปกินข้าวกินกาแฟไหว้พระทำบุญเหมือนเป็นแผนประทุศกรรม
เป็นการก่อเหตุอาชญากรรมที่ทำคนเดียวได้เพราะคนมีคำถาม

แต่ถ้าหากว่าได้ใจแล้วไว้ใจแล้วอาจจะทำได้

ในขณะที่ อดีตผัวของแอมนะครับ

อ่าที่ว่าเมื่อวานนี้ตามตัวไม่เจอใช่ไหมคะ

ล่าสุดครับมีข้อมูลนะฮะบอกว่าหลังจากที่อดีตผัวของแอมครับ
ซึ่งเป็นตำรวจมาให้ปากคำเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษา
สอบไปสิบกว่าชั่วโมงใช่ไหมครับเช้ายันค่ำ
มีการเรียกสอบปากคำไปแล้วแล้วเจ้าตัวก็ยืนยันย้ำว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดไม่ได้รู้เห็นเรื่องการเงิน
บอกว่าสถานะของเขากับแอมคืออยู่กินกันแบบผัวเมียก็จริง

อันนี้ มองว่าเป็นเพียงคำให้การที่เจ้าตัวจะให้การอย่างไรก็ได้
เจ้าหน้าที่บอกนะฮะพนักงาน สอบสวน อยู่ระหว่างการ สืบสวน สอบสวน ตำรวจครับว่ามีพยานหลักฐาน
เบื้องต้นยังไม่พบเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับแอม
แต่เดี๋ยวอาจจะเรียก มาสอบ ปากคำเพิ่ม อีกครั้งก็เดี๋ยวรอดูคือถ้า เรียก รุนแรงแบบ นี้นะครับก็ถ้
ก็อาจจะได้เห็นเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหน
อย่างไร แล้วแอมล่ะจะต้องสอบปากคำเพิ่มอีกไหม การสอบปากคำแอมเนี่ย ค่ะ
นะฮะ จำเป็นจะต้องมีการสอบปากคำเพิ่ม เจ้าหน้าที่บอกนะครับหากมีประเด็น
สงสัยอาจจะต้องไปสอบปากคำในเรือนจำเลยส่วนผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่
ก็เป็นสิทธิ์ของเขา และการตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกในท้อง
อันนี้มองว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญทางคดีและไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญา
ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ต้องหาอยากจะตรวจหรือเปล่าเพราะมีคำถามไงว่า
ตกลงลูกในท้องนั้น ลูกใครกันแน่ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ยืนยันว่ามีพยานมาให้ข้อมูล อืม ค่ะ
อย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ก็ทำงานคืบหน้าไปเยอะมากพอสมควรแล้ว
อีกหนึ่งประเด็นครับ แอดมินเพจดาวแปดแฉกออกมาให้ข้อมูลวันนี้บอกว่า
แอมเห็นว่าเคยเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทถึงสามแห่งด้วยกัน
นี่ครับโพสต์นี้น่าสนใจชุดสืบบอกว่าเธอเคยเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ของบริษัทถึง สาม แห่ง และติดแฮชแท็กแอมไซยาไนด์ เกิดการวิพากษ์วิจารณ์
คอมเมนต์ต่างๆตามมาคนไปแสดงความคิดเห็นเอ๊ะ จะเกี่ยวข้องไหมกับเหยื่อ
ทั้ง สิบห้า รายก่อนหน้านี้ แต่ว่าเรื่องนี้ครับทางรองผู้การกองปราบ
ท่านไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะฮะ ในขณะที่หลังจากที่ไปให้ปากคำ
อะไรเรียบร้อยแล้วหลักคือห้าตัวละครวันนี้ที่เดินทางไปกองปราบใช่ไหม
ครับตอนแรกไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่หลังจากนั้นครับมีการเปิดเผย
ผลการสอบปากคำพยานวันนี้ไล่ทีละคนแบบนี้คุณผู้ชมครับ
คุณมิ้นฮะ นางสาวนกพยาบาลที่อยู่ฝั่งธนสนิทกับแอมให้การว่าทุกครั้ง
หลังจากแอมก่อเหตุเสร็จมักจะมาปรึกษาเธอว่าอาการคนที่เป็นโรคหัวใจ
ล้มเหลวฉับพลันน่ะเขาจะมีอาการแบบไหนเหรอเธอ และมักจะถามว่า
อาการของคนที่กินยาฆ่าตัวตายอาการเขาจะเป็นยังไงเธอ
ทำไมอยากรู้นะ เนี่ยมาถามอะไรแบบนี้แล้วทำไมนางสาวนกถึงบอกว่า
แอมจะมาปรึกษาสอบถามหลังก่อเหตุเสร็จ เพราะว่าพอไปไล่เลียงเทียบ
ไทม์ไลน์ทุกครั้งเวลาแอมโทรมาถามโทรมาปรึกษากับนก
มันจะไปตรงกันกับวันเวลาที่ปรากฏ มีคนตาย หรือมีคนเกือบตายนั่นแหละฮะ
เกือบทุกรายก็เลยเชื่อว่าแอมน่าจะถามเพื่อต้องการเอาไปเป็นข้อมูล
หาทางออกหรือเปล่าถ้าถูกจับได้วันใดวันหนึ่งโป๊ะแตก
หรือว่าถูกดำเนินคดี นี่คือในส่วนของนกนะฮะ
แล้วนกก็บอกเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเอะใจนะ
เขาถามมาก็ตอบไป ยังให้คำแนะนำด้วยนะ

แอมถ้าเธอเจอคน ที่เขาเป็น โรคหัวใจเห็นชอบถามเรื่องนี้ ฉันใช่ไหมธุระที่มัน บอกใครไม่ได้อะ

ก็ให้คำแนะนำวิธีการช่วยเหลือไป

เอ๊ะ คือเขายืนยันว่าเขาให้คำแนะนำไปแล้ว

ใครเป็นโรคหัวใจอยู่ใกล้ตัวต้องช่วยแบบไหนวิธีการยังไง

ไม่ว่าจะ เป็นคน ที่เสีย ชีวิตที่ องค์พระปฐม เจดีย์ แต่วันนั้นอะคือมี ธุระ แถว นี้ด้วยแหละจะเอาโทรศัพท์มาซ่อม
หรือว่าจะเป็น คุณก้อย ว่าแอมได้ทำไหม ก็เลยอะเดี๋ยวพี่มาเป็นเพื่อน
ตามที่นกเขาบอกว่าเขาได้บอกวิธีการช่วยเหลือไปแล้วถูกไหมฮะ
แต่ทีนี้พอแอมมาถามเรื่องเดิมบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
อ้าวเริ่มสงสัยแล้วนะทำไมถามแต่เรื่องนี้เนี่ย

บอกช็อกมากไม่คิดเลยว่าจะกล้าก่อเหตุแบบนี้
ข้อมูลที่นกซึ่งเป็นพยาบาลให้กับตำรวจวันนี้กองปราบเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก
ส่วนกอล์ฟอีกหนึ่งตัวละครเป็นลูกน้องนายแด้ใช่ไหมครับ

เป็นอีกหนึ่งพยานที่ตำรวจกองปราบเชิญมาครับ
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าเคยได้ยินแอมเขาพูดว่า
มีปัญหาเรื่องเงินกับนายแด้อยู่หลายครั้ง
แล้วก็เคยพูดว่าเตรียมจะจัดงานเตรียมจะจัดการฆ่าในแด้ด้วย
ตำรวจมั่นใจว่าข้อมูลที่ได้จากกอล์ฟวันนี้
จะนำไปสู่การออกหมายจับแอมเพิ่มได้นะครับ
ที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของนายแด้นะ ค่ะ
เพราะหมายจับที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย
คดีคือเป็นสารวัตรปูเจ๊น้อยผักและคุณก้อย
ดังนั้นข้อมูลจากกอล์ฟอาจจะมีประโยชน์
ในการออกหมายจับเพิ่มเร็วนี้
เพราะถือว่าเป็นคำให้การที่มีประโยชน์อย่างมาก
อันนี้คือในส่วนของพยานที่เขาไปให้ปากคำ
และเปิดเผยข้อมูลได้นะครับ

แน่นอนหลักเลยคือกองปราบราม

นครปฐมเอยราชบุรีเอยกาญจนบุรีเอย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหมายจับที่ออกมา
ตอนนี้หลายคนก็เลยสับสนว่าเอ๊ะตกลงออกมากี่ไม้กันแน่

วันนี้เนี่ยกองปราบทางด้านของพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
รองผู้บังคับการกองปราบปรามก็ออกมา
สรุปชี้แจงให้ชัดเจนและเข้าใจตรงกันอีกครั้งหนึ่งเลยว่า
ณตอนนี้คดีของแอมสายนายเนี่ยออกหมายจับทั้งหมดมีแค่สามหมายนะคะ
คือคดีฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนของคุณก้อยเหยื่อรายที่ สิบสี่
คดีนี้กองปราบเป็นคนออกหมายจับ
คดีฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนของสารวัตรปูเหยื่อรายที่สิบสาม
อันนี้สพมนครปฐมเป็นคนออกหมายจับ
และคดีฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือตัวการฆ่าผู้อื่น
ของเจ๊น้อยผักเหยื่อรายที่เจ็ด
อันนี้เนี่ยสพเมืองสมุทรสาครเป็นคนออกนะคะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอ้าวแล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
หมายจับออกมาสิบเอ็ดหมายแล้วอันนี้หมายความว่ายังไง
รองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกว่า
หมายจับมีแค่สามหมายเมื่อกี้นี้ แต่ที่เหลืออีกเนี่ย ครับ
ที่ว่าสิบคดีคือมีการรับเรื่องเป็นคดีแล้ว
คำว่ารับเรื่องเป็นคดีก็หมายความว่า
รับเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับแอมสายนายแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้เราบอกว่ามีการตายที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงใช่ไหมคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่าเกี่ยวกับแอมจริงไหม

คดีนี้คือรับเรื่องเป็นคดีที่เกี่ยวกับแอมสายนายแล้วนะคะ
ซึ่งก็คือกรณีของคุณฟ้าเหยื่อรายที่สี่ที่เป็นลูกแชร์
คุณบีเพื่อนสนิทแอมสมัยมัธยมคือเหยื่อรายที่ห้า
คุณเอ๊ะรายที่สิบ
คุณปลาคนที่รอดตาย ครับ
ครูตายเหยื่อรายที่เก้า

และครูออสเหยื่อรายที่ สิบเอ็ด
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เคสเจ็ดเคสนี้อยู่ระหว่างเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ

วันนี้มีเคสใหม่อีกห้าคดีที่เพิ่งได้รับการร้องเรียนมานะคะ
ก็คือเคสของนายแด้อดีตสามีที่เสียชีวิตที่อุดรธานี
เคสของคุณนิดโฟร์แมนสาวเหยื่อรายที่สอง
เคสของคุณหนิมเหยื่อรายที่๓
ที่ว่าอยู่ที่มุกดาหารที่กินยาลดความอ้วนที่แอมส่งไปให้
เคสของคุณจุ๋มเหยื่อรายที่แปดที่ชะอำ
และเคสของคุณซายเหยื่อที่กำแพงเพชร
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อรายแรกที่เสียชีวิตในคอนโด
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตและผู้เสียหายจาก เคสที่แอมเป็นคนกระทำเนี่ยนะคะ
คือ สิบห้า ราย ตาย สิบสี่ รอด หนึ่ง
พันตำรวจเอกอเนกย้ำด้วยนะคะว่าคดีนี้คืบหน้าไปเยอะมากแล้ว
แต่ยังไม่สามารถกำหนดระยะเวลาที่จะสรุปสำนวนคดีได้
เพราะต้องใช้ความละเอียดรัดกลุ่มอย่างมากค่ะ
ตอนนี้ตำรวจมีการรับคำร้องทุกข์แล้ว ประมาณสิบคดี สิบคดีแล้วก็มีการออกหมายจับแล้วสามคดียอดรายละเอียดล่าสุดประมาณนี้ครับในชั้นนี้เรายังไม่พบว่า มีผู้ร่วมกระทำผิดหรือผู้สนับสนุนในทางคดีหรือไม่ในส่วนของกองปราบเราก็มีความคืบหน้าของสำนวนในคดีที่ทำอยู่ก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รอหลักฐานเพิ่ม
เติมรอพยานหลักฐานเพิ่มเติมบางส่วนก็สามารถที่จะสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการได้ ดังนั้นเราค่อยๆไล่ไปพร้อมๆกันนะฮะ

รายนะที่มีผู้เสียชีวิตและผู้เสียหาย
เขาสงสัยว่าอาจจะเกิดจากฝีมือการกระทำของแอม

ซึ่งคนที่รอดก็คือคุณการติมาหรือว่าคุณปลานั่นเอง

ห้า หน้าห้างแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีนะครับ
ก็คือกรอบสีเขียวมุมขวาล่าง

รายล่าสุดที่ได้รับการยืนยันจากนางสาวมณฑาทิพย์
ที่ได้รับการยืนยันก็คือนางสาวมณฑาทิพย
หรือว่าคุณซายอายุสามสิบเจ็ดชาวกำแพงเพชร
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่ง
วันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี ห้าแปด

เธอเสียชีวิตที่คอนโดส่วนตัวในกรุงเทพมหานครนะครับ
พื้นเพเป็นคนกำแพงเพชรนะ
แต่ว่า ตอนที่ตายเนี่ยตายในกรุงเทพมหานคร ค่ะ
คุณหมอระบุสาเหตุการตายคือหัวใจวายนะครับ
แล้วคนนี้เนี่ยก็คือที่มีข่าวก่อนอันนี้เกี่ยวกับสามีฝรั่ง
กับมรดกเป็นห้าสิบล้านใช่ไหมฮะ

นางสาวมณฑาทิพย์หรือว่าคุณทรายเป็นเพื่อนสนิทกับแอม
มีตึกอยู่ข้างกับวัดภาวนาพุทธโธที่สามพรานนครปฐม
สามีเป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งครับ
ก่อนตายเดินทางกลับจากต่างประเทศแอมไปรับที่สนามบิน
แล้วพอรุ่งเช้าพบกลายเป็นศพในคอนโดของเธอ
หลังจากเธอตายแอมเข้ามาจัดการมรดก
อันนี้เป็นรายล่าสุดที่ได้รับการยืนยัน

ทีนี้ยังมีเหยื่ออื่นที่คาดว่าอาจจะเชื่อมโยงกับแอม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรอตรวจสอบยืนยันมีอีกสามรายใครบ้าง
ตำรวจเอกอิทธิเชษทองยินดีหรือว่าแม็กซ์อายุสามสิบ
ผบหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครปฐม
ที่บอกว่าขับรถ ขับเก๋งไปเสยท้ายชนรถบรรทุกพ่วงแล้วคอหักและตาย

นอกจากนี้ครับมีเคสของนายสาโรธศรีสุวรรณอายุ สามสิบสาม หรือว่านายกบหรือเฮียกบ
พ่อค้าเขียงหมูที่นครปฐมตายเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หกห้า
สาเหตุการตายติดเชื้อในกระแสเลือด
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการรอตรวจสอบยืนยันเชื่อมโยงหรือไม่อย่างไร
อีกหนึ่งเคสครับอันนี้เป็นชื่อที่เราอาจจะได้ยินในช่วงหลังๆเนี้ย
ชายน้อยแจ่มจำรัดชาวบางกอกน้อยกทมครับ
สาเหตุการตายติดเชื้อในช่องท้องหลอดเลือดตีบ
ตายเมื่อสิบเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ปี หกหก นี้นะฮะที่ย่านบางกอกน้อยกรุงเทพ
รู้จักกับแอมแล้วก็เสียชีวิตก่อนนางสาวก้อยสี่วัน
จัดงานสวดศพแค่วันเดียวแล้วเผาเลย
นี่คืออีกสามเคส สามรายที่รอตรวจสอบยืนยันนะครับว่า
มีความเชื่อมโยงกันไหมถ้าหากปลายทางตรวจสอบแล้ว
อ้าวมันมีจุดเชื่อมโยงกันกับแอมก็จะทำให้มีตัวเลขของผู้เสียชีวิต
และผู้เสียหายที่คาดว่าเกิดจากฝีมือการกระทำของแอม
ตัวเลขเดิมตายสิบสี่จะขยับเป็นสิบเจ็ดนะฮะ
แล้วตัวเลขคนที่รอดตายยังน่าจะอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมก็คือคุณปลา
อ้าวอันนี้เป็นการสรุปข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ
และอย่างที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับการชันสูตรพลิกศพเนี่ย
หลังๆคนก็จะมีคำถามว่าเนี่ยหลายเคสน่ะตายแล้วสวดแป๊บเดียวแล้วเผาเลย
แล้วไม่ทันได้ชนะสูตรแล้วอย่างนี้ไปจะยังไงเนี่ยถามใครดีคุณหญิงหมอไหม
ใช่ค่ะก็ถ้าพูดถึงเรื่องชนะสูตรพลิกศพสืบจากศพ
ก็ต้องแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะ อดีตผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ก็บอกว่าสำหรับกรณีเคสของแอมสายนายเนี่ยคุณหญิงหมอพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะว่าเนี่ย
มันคือช่องโหวของกฎหมายไทยที่ไม่ได้บังคับให้ผ่าศพ
กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องผ่าพิสูจน์ศพทุกศพที่ตายผิดธรรมชาติ
เพราะให้เป็นดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวน
และยิ่งถ้าเคสไหนครอบครัวไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งปกติเสียใจเอ่อเสียชีวิตด้วยหัวใจวายหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ย

พนักงานสอบสวนก็จะไม่ได้มีการส่งชนะสูตรศพนะคะ
ซึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับคดีของแอมสายนายเนี่ย
มองว่าเข้าข่ายช่องโหวตกฎหมายนี้มากๆ
เพราะมันตายโดยไม่ปรากฏเหตุค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะคะคุณหญิงหมอบอกว่า
ก็เรื่องการจัดสรรงบประมาณการส่งศพไปผ่าพิสูจน์เนี่ย

ก็เลยทำให้พนักงานสอบสวนเวลาจะส่งศพไปผ่าต้องออกเงินค่าส่งศพเอง

ดุลพินิษฐ์ส่วนใหญ่ก็เลยตกไปที่ว่างั้นไม่ผ่าก็แล้วกัน
บางจังหวัดไม่มีแพทย์นิติเวชต้องส่งข้ามจังหวัด
ค่าเดินทางค่าส่งศพมันก็แพงขึ้นไปอีก
ก็เลยใช้วิธีญาติว่ายังไงญาติติดใจไหม
พอญาติบอกไม่เอาไม่ติดใจสงสารศพไม่อยากให้ผ่าหรืออะไรก็แล้วแต่

ซึ่งจริงแล้วคุณหญิงหมอให้ความรู้ไว้ตรงนี้เลยนะคะ
การผ่าศพชนะสูตรครั้งแรกจะไม่มีค่าใช้จ่าย

แต่กรณีที่เจ้าหน้าที่ต้องส่งศพไปชันสูตรอันเนี้ยเจ้าหน้าที่ต้องแบกรับภาระตรงนี้เอง เพราะว่าไม่มีเจ้าภาพในการจัดสรรงบประมาณเรื่องการชันสูตรศพค่ะ ส่วนประเด็นของแอมไซยาไนด์ที่สังคมกังวลว่าหลายศพ
ชาปนกิจไปแล้วเนี่ยจะเอาผิดแอมได้ไหมจะไปตรวจสอบจากยังไงล่ะอัฐิจากอะไรได้บ้างหรือเปล่า

แต่ละเคสเนี่ยมันต้องมีสามส่วนประกอบหลัก
คือ หนึ่ง หลักฐานในที่เกิดเหตุ

เคสหรืออะไรเคสที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ผ่าบ้างไหม นะแต่อย่าลืมว่า

ยังมีหลักฐานในที่เกิดเหตุ

ตรงนั้นอาจจะพอเชื่อมโยงได้

ของนายแพทย์สารวุฒิสุจริตธรรม

เรื่องของแนวทางและมาตรฐานการชนะสูตรศพ

และห้าตายโดย

อันนี้แหละที่คุณหญิงหมอบอกว่าเข้าข่ายเคสของแอม

ก็เท่ากับเข้าข่ายในเคสนี้ด้วยนะคะ

เพิ่มเติม สิบเอ็ด กรณี คือกรณีที่

ศพที่เป็นโครงกระดูกหรือไม่เกรียม

การตายที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงาน
หรือที่เรามักจะได้ยินว่า

ตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อะไรแบบนั้นนะคะ

ระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน

นี่เข้าข่ายของแอมนะ แปด การตายที่เกี่ยวข้องกับการจราจร
การตายที่เกิดจากการบาดเจ็บจากการทำงาน
เช่นไฟดูดจมน้ำโดยไม่มีคนเห็น

สาเหตุการตายหรือพฤติการการตาย

คือสิ่งที่จะสามารถทำให้ส่งชนะสูตรศพได้
อดคล้องกับที่อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
อายการอาวุโสสำนักงานอายการสูงสุด

เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตายผิดธรรมชาติ
ต้องรีบผ่าชนะสูตรพลิกศพทันที
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงค่ะ อย่ารีบนำศพกลับบ้านกลับวัด รอสักวัน
แต่ถ้าน้ำลายฟูปากตัวดำหยุดก่อนเลยผ่าเถอะครับผ่าศพศพไม่เจ็บศพไม่สวยและไม่มีใครมาดูศพคนไทยยังกลัวว่าศพไม่สวยผ่าและศพไม่สวยไม่มีใครดูหรอกครับเขาดูแค่หน้าตอนรดน้ำ แต่ว่าล่าสุดก็เห็นว่าทางกระทรวง

ก็อยากจะให้ทุกเคสที่ตายอย่างมีเงื่อนงำและสงสัยเนี่ยอยากให้

ก็น่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง

ทีนี้มีประเด็นนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
เฮียกบพ่อค้าเขียงหมู ตายในพื้นที่นครปฐม ยี่สิบสี่ มกราคม หกสิบห้า
และอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสาเหตุการตายติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ว่าอดีตเมียของในกบเนี่ยก็คือชื่อรุ้งติดใจการตาย
ออกมาร้องเรียนกับนักข่าวและสื่อมวลชนครับ
เธอบอกว่าคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับแอมด้วย
วันนี้ตำรวจชุดสืบโรงพักนครชัยศรีไปเชิญตัวในเพชร
เพชรคือเพื่อนสนิทของเฮียกบอยู่ในพื้นที่ท่ามะกากาญจนบุรีครับ

ก็รุ้งเนี่ยบอกว่าเพชรค่อนข้างสนิทกับกบมาก
รู้เรื่องราวความสัมพันธ์ความเป็นไประหว่างกบและแอม
ที่เคยคบหากันเป็นอย่างดี
เอ๊ะ เมื่อวานไหนบอกว่าแค่ชื่อแอม แล้วก็อยู่ท่ามะกา
แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นแอมเดียวกันกับที่เป็นผู้ต้องหาตอนนี้หรือเปล่า อืม
พอมีข้อมูลชุดนี้มาครับตามต่อเลยครับ
ตำรวจเชิญเพชรมาสอบปากคำทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับเพชรด้วย
เขาบอกเขาสนิทกับเฮียกบเนี่ยเกือบสิบปีแล้ว

ช่วยเหลือกันเวลาเดือดร้อนแล้วคุยกันทุกเรื่อง
ตอนที่กบเขามีแฟนคนแรกผมรู้ชื่อจอย คนที่สองก็คือรุ้ง ค่ะ
พอมาคบกับรุ้งเนี่ยโอ้โหเฮียเขาก็ทำกิจการเลี้ยงหมูนะ
ทำงานเป็นพนักงานขับรถอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง

ทำงานเป็นพนักงานขับรถอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ดังนั้นต่างคนต่างมีงานมีภาระหน้าที่เริ่มค่อยห่างกัน

กลางปีหกสี่เฮียกบชวนให้เขาไปช่วยวิ่งหมู

จากนั้นเพชรไปเจอกับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง
รู้ว่าคนนี้เป็นกิ๊กของเฮียกบ
โดยเฮียกบจะเรียกผู้หญิงคนนั้นเวลาคุยกันเขาจะไม่เรียกชื่อนะฮะ

เหมือนให้เกียรติกันคุณผมอะไรแบบนี้

ไม่ยอมเอ่ยชื่อก็เลยไม่รู้ว่ากิ๊กชื่ออะไร

เฮียกบพาไปรับด้วยครั้งหนึ่งจำหน้าได้
จำหน้าได้ฟังประโยคนี้นะฮะ
ทันใดนั้นคุณบอมนักข่าวของเราเลยขอเปิดภาพ

ภาพนั้นเห็นบอกว่าเป็นภาพของแอม อืม
ภาพของแอมผู้ต้องหาครับ
พอเพชรดูปั๊บเพชรบอกอุ้ยผมคุ้นนะ
ผมคุ้นหน้านี้ผมคุ้นคนนี้
ลักษณะรูปภัณฑ์สันธาร คนที่พี่ให้ผมดูเนี่ย
คล้ายกันเลยกับผู้หญิงที่เคยเป็นกิ๊กของเฮียกบ
ให้คะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ

แล้วตลอดเวลาที่ได้เจอกับผู้หญิงคนนี้
เขาพยายามจะหลบหน้าผมตลอดเลย
ผมแค่ว่าคล้ายว่าคุ้นนะไม่กล้าฟันธง
แต่ก็ค่อนข้างจะมั่นใจ

ช่วงที่เฮียกบทำกิจการเลี้ยงหมูเนี่ย
โอ้โหแตะเงินมีรายได้เงินเข้ามือรายได้หลักแสนต่อวัน
แต่ก็ไม่เคยเห็นเฮียกบเขามอบเงินให้กับผู้หญิงคนที่เป็นกิ๊กคนนั้นนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารับหลังผม
แอบไปมอบเงินปนเปลือให้หรือไม่อย่างไร
ที่ผมไปเข้ามาที่ว่าเขาให้ขับรถเลยไปรับ
เคยเคยมารับด้วย เคยขึ้นรถ ใช่

แต่ไม่ใช่จอยแล้วก็ไม่ใช่พี่ลุงเป็นช่วงระหว่างก่อนที่จะถึงคบกับพี่ลุงถูกไหมคะ คบ
แล้วครับผมนึกแป๊บขึ้นมาเลยว่า

เหมือนผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาใส่แมสไง

นี่คือคำยืนยันของเพชรนะฮะ
คุ้นความคล้ายความคุ้น เจ็ดสิบ

นี่นะฮะอดีตเมียของกบบอกว่า
กบเขาเป็นคนเก็บเงินเก่งชอบเก็บเงินไว้ในรถ
แล้วกบเองเคยบอกกับเธอว่า

ถ้าวันหนึ่งเป็นอะไรไปมาดูที่รถก็แล้วกัน
แต่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอนที่กบเขาตาย
ไม่มีเงินเหลือสักกระบาทเดียว
เหลือแค่สร้อยทองหนักห้าบาทติดอยู่ที่คอ
แล้วคืนก่อนที่กบจะป่วยแล้วก็ตายเนี่ย

กลับบ้านได้ไม่นานก็มีอาการแปลก

นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่วันนี้ตำรวจเนี่ย

คนสนิทของเฮียกบเขียงหมู

ล่าสุดวันนี้ค่ะสามีของ
คุณหนิมเหยื่อรายที่สามที่จังหวัดมุกดาหาร
ที่แอมส่งยาลดความอ้วนให้ทาน

เธอเสียชีวิตเลยยี่สิบห้าพฤศจิกายน

วันนี้สามีคุณหนิมค่ะดาบตำรวจนิพนธ
นะคะเขามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ผมสงสัยบุคคลอีกหนึ่งคน

เอาเป็นว่าสมมุติว่าเขาชื่อออยก็แล้วกัน
คือต้องบอกก่อนว่าที่มันเชื่อมโยง

ถูกแอมชักชวนให้ทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย

หนึ่งคือเล่นแชร์ ครับ
สองคือเอาเงินไปปล่อยกู้กินดอกเบี้ย

ทำธุรกิจขายน้ำมันพืชออนไลน์

คุณหนิมโพสต์ขายน้ำมันพืชยี่ห้อต่าง

คนก็เข้ามาทักมาซื้อเยอะมากเลยนะคะ

วันเดียวเท่านั้นเองค่ะขายหมดเกลี้ยงเลยคุณคิง

พฤศจิกายนคุณหนิมก็โพสต์

น้ำมันพืชรอล็อตหน้านะคะ
แต่สุดท้ายลูกค้าที่สั่งไปทั้งหมด

เพื่อจะขายต่อโกง

เนี่ยหนิมมาบ่นให้ฟังว่าเครียดมากเลย

เพราะเธอโอนเงินไปเนี่ยสี่หมื่นบาทแล้ว

ตอนนั้นเนี่ยเขาก็อดคิดไม่ได้ว่า
หรือว่าจริงแล้วที่หนิมตายเนี่ย

เพราะว่าโดนโกงแล้วก็เลยตายหรือเปล่า

ชื่อออยเป็นคนนครปฐม

เขาก็บอกว่าตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรถึงแอมเลย

เพราะว่าตอนที่ภรรยาเขาตาย

ที่แอมเป็นเพื่อนที่ดีของภรรยาเขาขนาดนี้
เขามีเรื่องเครียดกังวล
บายนันทิยา ซึ่งเพจนี้ก็ได้รับการแนะนำมาจากแอม
เขาแนะนำมาพี่แอมช่วยตามน้ำมันให้หน่อย
ทำไมน้ำมันมาไม่มาสักที ต้ารู้ใช่ไหมว่าหนิมโดนหลอกน้ำมันพืช
ครับรู้ครับ เดี๋ยวพี่จะช่วยเหลือ
เดี๋ยวพี่จะ ไว้ใช้ตำรวจที่พี่รู้จักเนี่ยช่วยตามให้
มันอยู่ที่นครปฐมนี่แหละพี่รู้จักมันปลื้มใจที่เขาจะมาช่วยเหลือ
ไม่เคยระแวดระวังเลย ทีนี้ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ
ทางด้านของสามีคุณหนิมเนี่ยก็พยายามติดต่อไปยังออย ครับ
เจ้าของเพจน้ำมันพืชที่โกงคุณหนิมไปอะ
พยายามจะขอคืนเงินเพราะว่าโอนเงินไปสี่หมื่นแล้วไม่ได้ของ
อีกฝ่ายก็บอกว่าเนี่ยเขาป่วยนะเป็นมะเร็งเต้านมต้องผ่าตัด
ต้องทำคีโมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจ่ายทีเดียวมันไม่ไหว
ทยอยจ่ายได้ไหมซึ่งทางด้านสามีคุณหญิงบอกได้มาบางส่วน
แต่ได้ไม่ครบสี่หมื่นแต่ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
คือออยเล่าให้สามีของคุณหนิมฟังว่าเนี่ยคุณแอมก็โทรมาทวงเงินจากออยเหมือนกัน
บอกว่าคุณหนิมเป็นหนี้แอมอยู่ให้ออยโอนเงินให้แอมแทน
คือแทนออยโกงเงินหนิมสี่หมื่นค่าน้ำมันพืชครับ
แทนที่จะโอนตรงคืนให้บ้านของหนิมเพราะหนิมเสียชีวิตไปแล้ว
แอมโทรบอกว่าเนี่ยหนิมมาเป็นหนี้แอมเพราะฉะนั้นไอ้สี่หมื่นไม่ต้องโอนคืนไม่ต้องโอนคืนหนิมหรอก
โอนคืนแอมมี่ โอ้เข้ามากินเอาเงินช่วงนี้นะ นี่ไงแล้วพอมันมีประเด็นเรื่องของคุณก้อย
จนเกิดฉายาแอมสายนายขึ้นมาสามีคุณหนิมโทรไปหาออยเลยนะบอกว่าออย
อยรู้ข่าวหรือยังได้ดูข่าวไหม ออยบอกเฮ้ยพี่หนูไม่รู้เรื่องเลย
ตกใจมากโล่งอกไปทีตอนแรกที่คุณหนิมเสียชีวิตอะ
หนูก็แอบคิดมาตลอดนะว่าเป็นเพราะหนูหรือเปล่า
ทำให้คุณหนิมแกเสียชีวิต แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นสามีคุณหนิมบอก
ผมไม่เชื่อ ผมรู้สึกมั่นใจว่าออยกับแอมน่าจะทำเป็นขบวนการ ครับ
อยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบโทรศัพท์ของภรรยาผมอีกรอบนึงได้ไหม
ว่ามีการพูดคุยหรือว่าติดต่อกับคนชื่อออยในลักษณะผิดปกติหรือเปล่า
เพราะก็เป็นไปได้ที่แอมอาจจะโน้มน้าวหนิมให้มาลงทุนกับออยแล้วร่วมกันช่อโกง
เคยซื้อน้ำมันพืชจากอ้อมนะครับจากเพจนันทิยาไปนันทิยาเนี่ย เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์หรือหากว่าเคยแจ้งความร้องทุกข์ไปแล้วก็ขอให้ติดตามเรื่อง
ว่า ผมไม่โอเคเลยที่แอมอาจจะไม่ได้รับโทษสูงสุดเพราะว่าตั้งท้อง
เพราะจนถึงตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าแอมจะรู้สึกผิดไม่เห็นแอมจะยอมรับสารภาพเลย
ผมมองว่าแอมไม่ควรได้รับการเห็นอกเห็นใจจากกระบวนการยุติธรรม
ส่วนข่าวลือที่จำได้ไหมยายของแด้ที่ออกมาบอกว่าแอมเคยขู่เด็กวัยรุ่นที่ให้เอาสายนายไปซ่อน
ว่าฉันฆ่ามาสามสิบศพแล้วนะสามีคุณหนิมบอกผมเชื่อเพราะมันมีมูล
แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าจริงแล้วเนี่ยเคสที่ว่าคนที่ท้องจะไม่โดนโทษประหารหรือว่าโทษสูงสุด
เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ปรเมฆก็ออกมาบอกว่าไม่ได้เป็นการเห็นอกเห็นใจผู้ต้องหาที่ตั้งท้อง
แต่เขาเห็นแก่ชีวิตเด็กในท้องที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย
ครับผม พอข้อมูลจากทางสามีคุณหนิมเนี่ยเอ๊ะขึ้นมาเพิ่มเติมว่า
มาใช่ไหมครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวเราตามต่อเลยฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้คุณบอมนี่ไปตามทางของเฮียกบไปแล้วนะ
รุ้งเอยแล้วก็เพชรเอยสายนั้นตามไปแล้วนะฮะ
คราวนี้ตามอีกสายหนึ่งครับกรณีของคุณหนิมเนี่ย
แล้วมีพาดพิงมาถึงคนที่ชื่อออยผู้หญิงคนนี้ที่แบบ
เหมือนขายน้ำมันพืช เปิดเพจขายน้ำมันพืช

คุณบอมครับติดต่อหาคนชื่อออยคนนั้นแหละ

แม้ว่าจะเป็นชื่อสมมุติก็ตามอายุ สามสิบแปด

มีโอกาสได้คุยดังนั้นตามต่อเรื่องนี้ครับ
เป็นคนเปิดเพจซื้อขายน้ำมันพืชราคาถูก

เธอบอกว่าไม่เคยรู้จักกับแอมมาก่อน
แต่ยอมรับว่ารู้จักกับหนิมเมื่อประมาณปีหกสาม
ตอนนั้นเนี่ยหนิมทักมาบอกว่าขอลงทุนขายน้ำมันพืช
แล้วก็มีการคุยไลน์และเฟซบุ๊กมาตลอด
หนิมลงทุน สี่หมื่น มีการนัดส่งของ
แต่มันติดปัญหาขัดข้องทำให้ไม่ได้ของ
ต้นทางโกงกันเป็นทอด อื
อ่าวางเงินจ่ายมาแล้วแต่ของยังไม่ได้คืน
เพราะว่าต้นทางเขาโกงแบบนี้เป็นทอดฉันเองก็กระทบ
ก็เลยตัดสินใจโอนเงินคืนไปให้หนิมก่อน ห้าพัน
ใช้หนี้บางส่วนแล้วก็วีดีโอคอลคุยกัน
เคยมีครั้งหนึ่งหนิมเนี่ยปรึกษาเรื่องที่เล่นแชร์ออนไลน์

แต่เธอก็จนปัญญาไม่รู้จะช่วยยังไง
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับหนิมอีกเลยนะฮะ
วันดีคืนดีมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาครับ
เบอร์แปลกโทรมาพอกดรับปั๊บ

มึงจำเสียงกูได้ไหมกูแอมเมียตำรวจ

ก่อนจะบอกว่าเนี่ยหนิมตายแล้วนะ

เฮ้ยใครเนี่ยมาพูดอะไรแบบนี้
เธอเลยเข้าไปดูเฟซบุ๊กของคุณหนิม

แล้วแอมก็บอกด้วยนะว่าเนี่ย

เดี๋ยวเธอก็เอาเงินที่จะต้องคืนให้กับหนิม

นี่เลยเป็นที่มาที่เมื่อกี้ที่มินเล่าหรือเปล่า
ที่สามีของคุณหนิมบอกว่าเนี่ย

เงินที่คนชื่อออยแทนที่จะต้องโอนคืนเมียผม

วันนี้มีข้อมูลตรงนี้มาใหม่ฮะ

หลังจากนั้นเธอตกอยู่ในภาวะเครียดมาก
อยากฆ่าตัวตายเพราะคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้หนิมต้องตาย
เคยจะกระโดดลงจากรถนะ
เคยจะกินยาฆ่าตัวตายด้วยนะ
ถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาลก็เป็นมาแล้วฮะ

พี่ไม่รู้จักกับคนที่ชื่อว่าแอม
อ่า ครับ พี่ได้ยินแค่เสียงเขา

เขาขู่เรื่องเงินเรื่องอะไรประมาณอย่างนี้

ตายเพราะพี่ อืม

ตายเพราะมึงตายเพราะแบบ มึงอะไรประ
มาณอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นพี่ก็ช็อกพี่พอพี่ช็อกพี่แบบกินยาฆ่าตัวเองตายอะ แล้วพี่ ก็กระโดด อืมครับ เดี๋ยว
พี่อ้อม พี่อะสามปีพี่อยู่ไม่ได้นะเว้ยพี่บอกตรงเลย

นัดเจอร้านอาหารอีกแล้วเหรอ ใช่

เดี๋ยวจะให้พวกที่เป็นตำรวจไปล่าตัวมา
สุดท้ายครับเธอไม่ไปนะฮะ

ส่วนการตายของหนิมเนี่ยเธอก็รู้สึกผิด

ติดค้างมาคืนให้เธอก็รับปาก
และทยอยโอนคืนไปเรื่อย
จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับ

แล้วเสียชีวิตนี้ไม่ใช่เพราะเธอเป็นต้นเหตุ
ลองฟังเพิ่มเติมฮะ คือเราไม่เคยเจอ
พี่ก็ไม่รู้พี่จะออกไปทำไมอะไรประมาณอย่างเงี้ย อืม เออ เขาพยายาม

ไปเจอด้วย ใช่ไปหาที่ให้ไปหาที่ที่ริมบึงอะ
ครับ ที่ริมบึงสวนอาหารริมบึงอะที่ที่จำไม่ผิดอะประมาณนั้นอะ เออแล้วก็แบบโอ้โทรมาโทรมาแบบขู่โทรมาแบบกูจะแบบกูจะทำให้มึงแบบ ไม่มีชื่อในนครป ครับ

เราลองเอาชื่อจริงของ

ลองเอาชื่อจริงของเธอไปเสิร์ชดู

สำหรับเช็ครายชื่อมิจฉาชีพมันจะมีเว็บไซต์ให้เช็คใช่ไหมครับ

ปรากฏชื่อของผู้หญิงคนเมื่อกี้เคยมีคน
ไปแจ้งช่อกงหกกรณีด้วยกัน

ตั้งแต่ปี หกสี่ถึงหกห้า เป็นต้นมานะ

เกี่ยวกับน้ำมันพืชแล้วก็มียอดเงิน

นี่นะฮะ อีกสองเคสหลอกขาย

ยอดช่อโกงมีตัวเลขเกือบ สองพัน
แล้วก็มีหมื่นสองเศษครับ

ในระบบเว็บไซต์ที่ใช้ตรวจสอบมิจฉาชีพ

พอเช็คแล้วมันขึ้นข้อมูลมาอย่างนี้

เขาไม่ได้ไปโกงใครนะ

เนื่องจากว่าต้นทางโกงมาเป็นทอด
แล้วเขาก็ทยอยโอนเงินคืนให้หมดแล้วด้วย

ไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่และตรวจสอบได้มาเพิ่มเติมนะฮะ
ข้อมูลเพิ่มเติมยังมีมาอีกค่ะ

แด้ก็คืออดีตสามีแล้วค่ะ
น่าจะคือพ่อของลูกในท้องแอม
เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคมนะคะ

พอดีเราได้คุยกับคุณป้าท่านหนึ่ง

ที่ถูกแอมหลอกลงทุนในธุรกิจสีเทา

เสียหายไปแปดล้านเก้าแสนบาทโดยประมาณ

เพราะเคยอบรมเรื่องการนวดแผนไทยด้วยกัน

หนูขอเอาโฉนดที่ดินมาจำนองกับป้าได้ไหม

ขึ้นมาสองคน คนแรกชื่อนางว่าวเป็นเจ้ามือ
คนที่สองชื่อนายเค อ้างว่าเป็นเจ้ามือใหญ่

ให้ คุณป้าเนี่ยแกหาลูกค้าให้
โดยแบ่งรายได้ให้ สามเปอร์เซ็นต์จากจำนวนคนที่มาซื้อ
พอหาลูกค้าได้ปุ๊บเงินจะถูกโอนเข้าบัญชี
สุทธิศักดิ์ภูลขวัญจำได้ไหมคะ
สุธิศักดิภูลขวัญคือชื่อจริงของแด้สามีแอมที่เสียชีวิตไป
แต่แอมอ้างบอกว่าสุธิศักดิ์เนี่ยก็คือเคที่ว่าเป็นเจ้ามือใหญ่นั่นแหละ
ซึ่งป้าท่านนี้แกบอกแกมีลูกค้าห้าราย
รวมเงินต้นก็คือหนึ่งล้านห้าแสนบาทก็โอนเข้าบัญชีของแด้ทั้งหมด
รับประกันเลยบอกว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวจะรับผิดชอบทั้งหมดเลย
คุณป้าแกก็เชื่อใจ จนกระทั่ง สิบเจ็ด มกราคม
ลูกค้าทั้งห้ารายค่ะก็คือถูกหวยใต้ดิน
รายที่หนึ่งถูกสองล้านแปด
ลายที่สองถูกสองล้านแปด

รายที่ห้าถูกหกแสนห้า รวม
รวมแล้วลูกค้าทั้งห้ารายที่ถูกหวยงวดวันที่สิบหกมกราคม
ต้องได้เงินรวมกันแล้วเนี่ยแปดล้านเก้าแสนบาท
ปรากฏติดต่อในเคที่ว่าเป็นเจ้ามือใหญ่
และติดต่อนางว่าวที่ว่าเป็นเจ้ามือไม่ได้เลย
ว่าวเนี่ยคุณป้าแกบอกป้าไม่เคยเห็นหน้าป้าไม่เคยได้ยินเสียงด้วย
ได้ยินแค่แอมมาบอกว่านางว่าวคือเจ้ามือ
ทั้งที่เขาได้รางวัลงวดต้นปีเลยนะ
หลังวันครูมาเนี่ยคือสิบเจ็ดมกราแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้เลยติดต่อเจ้ามือใหญ่และเจ้ามือไม่ได้เลย
ส่วนเคเนี่ยป้าเคยคุยนะป้าเคยได้ยินเสียงเป็นผู้ชาย
เคยเห็นรูปจากหน้าโปรไฟล์ไลน์ก็คือนายแด้นั่นแหละ
หลังจากนั้นป้าก็พยายามติดต่อหาแอมเลย
เอายังไงแอมบอกว่า
หนูไม่รู้ป้าไปทวงถามกับวาวกับเคเองสิ
ป้าก็ไปหาแอมที่บ้านเลย
ไปกี่ครั้งไม่เคยเจอแอมสักครั้ง
ที่ป้าก็แกเข้าใจว่าคือในเคเนี่ยนะ

ป้าบอกไปบ้านแด้ป้าก็ไม่เจอตัว
แต่ได้ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านว่าแด้เนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมาย
ป้าก็เลยรู้ว่าอ๋อ นี่หลอกกันเป็นขบวนการเลยนี่นะ
แล้วแด้มีการทำสลิปปลอมด้วยนะทำสลิปปลอมแล้วส่งให้กับลูกหนี้รายอื่น
บอกว่าแด้โอนเงินให้ป้ามาแล้วสี่ล้านสี่แสนบาท
ทวงเงินกับป้าเลยโอ้โหเท่านั้นงานก็เข้าป้านะสิ
ลูกหนี้ทั้งหลายแหละก็มาทวงจากป้ามาเลยบอกเนี่ยป้าเนี่ยนาย
เจ้ามือใหญ่เขาบอกเขาโอนเงินให้ป้ามาสี่ล้านกว่าบาทแล้วทำไมป้าไม่โอนอะ
สุดท้ายปลายเดือนมกราคม ป้าไปหาแด้ถึงที่ทำงานเลย
เพราะแอมเคยบอกว่าแด้เป็นตำรวจ
พอไปถึงอ้าวไม่ใช่หมายถึงอดีตสามีที่เป็นรองผู้อำกับ
ป้าก็ไป ไปถึงที่ทำงานคือไปถึงสพอะครับ
ไปถามหาตัวสามีของแอมที่ว่าเป็นรองผู้กำกับ
พอไปถึงอ้าวเขาบอกเลิกกับแอมไปสองปีแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องมีอะไรไปคุยกับแอมเอง
สร้างปัญหาให้เขาเยอะแล้วเขาไม่ขอยุ่งเกี่ยว
ป้านี่หัวจะปวดเลยนะ
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วคุณเอาเรื่องอะไรแบบนี้มาคุยกับกับตำรวจเนี่ย
ผมก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้ว ไม่ใช่ ขอความเห็นใจว่าให้ ให้แอมเปิดปากว่า อะว่าวอยู่ที่ ที่มาวันนี้เนี่ยหรออยาก เนี่ย

แนะนำแอมและแอมก็บอกพี่ เออและและแอมก็บอกพี่แล้วแล้วถามว่า แล้วไม่รู้อยู่ที่ไหน

ในคลิปนี้เนี่ยนะก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่ง
แอมมาคุยด้วยแต่คุยกันไม่ลงตัวค่ะ
แล้วแอมก็ไม่ยอมรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลย
แล้วก็ปฏิเสธเอาแต่พูดว่าไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่อง
ส่วนสามีก็บอกไปเคลียร์กับเคไปเคลียร์กับวาวเอง
ซึ่งสามีของแอมที่ว่าเป็นรองผู้อำกับอะ
บอกว่าได้อ่านไลน์ที่เกี่ยวข้องกับนายเคแล้วก็ว่าวอยู่ตลอด
ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องรับรู้สิ
คือป้าแกเชื่อนะว่างั้นอดีตสามีที่เป็นรองผู้อำกับ
ก็ต้องรับรู้เรื่องการโกงเงินทั้งหมดนะสิ

ต้องรับผิดชอบเอาเงินมาจ่ายให้ลูกมือหวยแกทั้งหมด

แกต้องรับผิดชอบคนเดียว
แล้วแกไปกู้เงินมาสองล้านห้าแสนบาทมาจ่ายให้ลูกค้าบางส่วนก่อน
แต่บางรายที่ยังไม่ได้เงินเขาก็ไปฟ้อง
ซึ่งตอนนี้แกก็พยายามหาเงินมาคืนผู้เสียหายให้ได้ทุกราย

ไปฟ้องจริงก็ไม่มีผลทางกฎหมายนะ
เพราะว่าไอ้การเล่นหวยแบบนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกไหม

เพราะว่ากฎหมายเอาผิดไม่ได้แต่สังคมเขาก็ประนามแกอยู่

พอหลังจากที่แกไปทวงเงินจากนายแด้
หรือที่แกเข้าใจว่าชื่อเคที่ว่าเป็นเจ้ามือใหญ่หวยไม่นานเนี่ย
แด้ก็ตายยี่สิบห้ามีนาแด้ตายสิบสองมีนานะ

ป้าแด้ตายแล้วนะ แอมคงไม่ได้คุยกับป้าแล้ว
แต่แอมชวนป้าไปเสริมดวง

ป้าไปเสริมดวงกับพ่อปู่ฤษีรายนึง

พยายามนัดเจอบอกเดี๋ยวจะเคลียร์ปัญหาเรื่องเงิน
แต่ป้าบอกป้าเข็ดป้าเจ็บแล้วจำ
ไม่เชื่อใจแอมอีกแล้วป้าเลยไม่ไป

สงสัยป้าอาจจะเป็นเหยื่อรายที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แล้วเขาก็ชักชวนเราเนี่ยค่ะ เขาชักชวนเราให้ไปส่งรายใหม่เขาบอกให้หาลูกค้าให้เขาเขาจะให้เปอร์เซ็นต์เราค่ะจะช่วยเราใช้หนี้ แล้วเขาบอกว่าเออต้องไปเจอกันต้องไปเจอกันนัดเรานัดเจอกันแต่เราก็ไม่ได้ไว้ใจเขาแล้วค่ะเพราะแววตา
เขาอำมหิต เราคิดไหมว่าถ้าสิ่งที่เขาชักชวนให้เราไปเจอถ้าเราไปเจอเขาเราอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตอีกราย ค่ะคนบอกว่ามีบุญค่ะ ที่เราไม่ได้เชื่อเขาแล้วค่ะ
ก็อยากเรียกร้องเงินที่โอนไปอะค่ะ จะได้ไปคืนผู้เสียหายเขาค่ะ

คิดว่าเรื่องนี้แอมทำคนเดียวไหมพี่เรื่องเงินเนี่ยครับ
แต่ ถ้าพี่เดา หรือพี่ จากการที่เราได้พูดคุยสามีเขารู้ค่ะ
ก็อยากฝากน้องแอมว่า ความจริงก็คือความจริง เวรกรรมก็มีจริงค่ะ
ตอนนี้คือเวรกรรมตามสนองเขาแล้วค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวเราได้คลิปเสียงผู้ชายคนนึงนะคะ
ที่เขาโทรไปเอาง่ายโทรไปด่าแอมบอกแอมแอมทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไปแนะนำใครให้มารู้จักกับป้าคนนี้จนป้าแกต้องเสียหายเกือบสิบล้านอะ
ลองไปฟังบทสนทนาของสองคนนี้นะคะเพราะแอมบอกว่าแอมก็ถูกโกงมาเหมือนกัน
ตรงนั้นน่ะ อ่าแล้วแล้วแล้วถามว่าเฮียมามาว่า แอมเนี่ย ถามว่า อันเนี้ยอันแรกอะเฮียฟังก่อนนะอันแรกเนี่ยแอมไม่ได้เป็นคนไปหาพี่อันเนี้ยถ้าแอมพูดก่อนแอมมาหาแล้ววันเนี้ยถ้าเกิดพี่ไปส่งอันนี้แอมรับผิดชอบเฮียฟังชัดๆจากปากแอมอะอันนี้แอมรับผิดชอบ แล้ว แล้ว แล้วแอม เฮียขอ
บ้านเอ่อไอ้วาวนะ บ้านก็ไม่รู้จักก็ไม่สมควรแนะนำให้ไปส่งถูกไหมเฮียพูดถูกไหม ถูกไหม อะถูกแต่เขามาเล้าหรือแอมแอมก็อะเอาไปคุยเฮีย เล่นเงิน
แล้วผมก็ต้องต้องไปเช็คเองป่ะ อ่าอ่าอ่า เราเนี่ยคือหนูอะหนูเอาชื่อมาเนี่ย มันก็เป็นชื่อเป็นชื่อ เขาเรียกบัญชีม้าเช่นกัน แต่ทีเนี้ยหลายคนเขาวิเคราะห์จากแชทไลน์ ที่ว่าวกับคุณป้ายผู้เสียหายเมื่อสักครู่เนี้ยคุยกัน ครับ
ว่าวน่าจะเป็นตัวแอมเองนั่นแหละเหมือนที่ในเคก็คือในแด้
คุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องไปกันกับอีกหลายต่อหลายคนนะที่เขาออกมาเรียกร้องขอให้ตรวจสอบและสงสัย
คนที่ตายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ถ้าใช่ก็อาจจะต้องนับรวมเข้าไป แต่ถ้ายังไม่ใช่ก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบ
เพิ่มเติมด้วยนะครับ นายชัยน้อยเนี่ยพบว่าตายอยู่บริเวณปากซอยจรัญสนิทวงศ์
ยี่สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครนะครับเขาคือนายชายน้อยแจ่มจำรัฐอายุ สี่สิบสี่ ปี
สาเหตุการตายติดเชื้อในช่องท้องหลอดเลือดตีบครับมีข้อมูลบอกว่า
ชายน้อยคนนี้ก็รู้จักกับแอมเหมือนกันนะและที่น่าเศร้าคือสวดวันเดียวแล้วเผาเลยครับ
วันนี้ครับคุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
แถวย่านจรัญสนิทวงศ์นั่นแหละฮะ ก็เป็นจุดที่นายชายน้อยเนี่ยสิ้นใจตาย
ไปเจอกับเพื่อนของนายชายน้อยชื่อว่าในแหลม ในแหลมบอกว่าเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
เขาเสียชีวิตไปเมื่อ สิบ เมษายนที่ผ่านมานี้ใช่ไหมฮะ ปี หกหก เนี่ยล่าสุดเนี่ย
ก่อนที่คุณก้อยจะเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่ สิบสี่ เมษา ตายก่อนคุณก้อยสี่วัน ค่ะ
นายแหลมบอกว่าเดือนก่อนก่อนที่จะมาเกิดเรื่องกับเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนมีปัญหากับเมียแล้วก็เลิกรากันไป
แล้วก็แวะเวียนไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง หลังจากชายน้อยไปหาเพื่อนคนนั้นแล้ว
ช่วงกำลังเดินกลับเข้าห้องพักจู่ล้มหมดสติก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะเห็นว่าเพื่อนเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเคยวูบหมดสติเป็นลมก็หลายครั้ง
กระทั่งช่วงที่มีข่าวเรื่องแอมเนี่ยตรวจสอบและไปให้ปากคำกับตำรวจ
ยืนยันว่าคือเพื่อนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแอมหรอกนะ
เพราะว่าชายน้อยเขาไม่เคยรู้จักกับแอมมาก่อนไม่เคยเล่นแชร์ด้วย
เพราะอะไรอะ ไม่ได้เป็นคนจะมีสตุ้งสตังค์เยอะที่จะเอาเงินไปวางวงแชร์ได้
เพื่อนไม่มีงานทำเพื่อนไม่มีเงินนายแหลมบอกแบบนี้ครับ
เขาเป็นโรคหัวใจมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ เขาบ่นประจำอะ
คนแถวนี้เขารู้ว่าเวลาเขาทำน้อยมันทำอะไรมาก
คือว่าเดินไกลอย่างนี้เหนื่อยจะหอบ
ถ้าใครมาหาน้อยต้องมาถามผมก่อนว่า
น้อยมีคนมาหานะผมก็ต้องดูหน้า
ส่วนมากจะมาก็เป็นผู้ชายก็พวกเล่นมวยกันที่สนามหลวงจะมาหา
แล้วพี่น้อยเองเขามีประวัติเล่นแชร์อะไรกับใครไหม ไม่

เขาไม่ชอบเล่นครับเขาชอบเล่นแต่มวยครับผม

คุณผู้ชมส่งข้อมูลมาบอกนะคะว่า
เคสของแอมเนี่ยตัวละครเยอะมากเยอะจนจะงงแล้ว
นี่มีตัวละครมาเพิ่มอีกแล้วแต่ไม่อ่านชื่อให้แล้วกันคุณผู้ชมจะได้ไม่งง
แต่ให้เป็นข้อมูลเป็นเพื่อนเรียนสมัยม๓
ที่เรียนที่เดียวกับแอมที่ราชบุรีเขาเคยมาโพสต์ข้อมูลนะคะ
นี่เราส่งคุณไกด์ธนกรลงไปคุยเลยนะคะที่พื้นที่อำเภอบ้านโป่ง
เขาบอกว่าจำแอมได้เรียนมต้นด้วยกัน
ตอนนั้นมสามเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมเรียนกัน
พอเรียนจบแยกย้ายกันไปก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วล่ะ
แต่ช่วงประมาณสักปลายปีหกห้าแอมนัดไปกินกาแฟ
ที่ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง
ไปเจอปุ๊บนี่แอมมาเลยร้องห่มร้องไห้เล่าชีวิตรันทศบอกเนี่ย
เรานะโดนโกงแชร์โดนโกงเงินโดนหักหลัง
เขาใช้คำว่าพันนานาเรื่องราวต่าง
แต่ระหว่างที่คุยกันเขาบอกเขาสังเกตนะ
เห็นแอมดูมีท่าทางลุกลี้ลุกลนแล้วก็เอามือล้วงกระเป๋าถือตลอดเวลา
แล้วก็พยายามหวั่นล้อมชักชวนให้เขาร่วมลงทุนทำธุรกิจซื้อขายที่ดินด้วยกัน

แต่พอดีเขาปฏิเสธเพราะมีธุระต้องกลับไปดูงานที่บ้าน

จนกระทั่งช่วงสงกรานเห็นข่าวคุณก้อยเขาบอกใจหายแวบเลย
บอกว่า เนี่ยนะ ถ้าเกิดวันนั้นเขาคุยกับแอมอยู่แล้วเขาลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นอะแอมจะใส่อะไรไปในแก้วกาแฟเขาไหม
หรือถ้าตอบรับทำธุรกิจซื้อขายที่ดินกับแอม
หรือถ้าตอบรับว่าจะไปทำบุญเลี้ยงปลาปล่อยปลากับแอม เขาจะเป็นเหมือนคุณก้อยไหม อืม
นี่นะฮะทีนี้มีอีกคุณผู้ชมครับคุณมิ้นฮะเอาไปดูกันต่อ
การตายของนางสาวนิตยาหรือว่าคุณนิดอายุ สามสิบหก ปี โฟร์แมนสาวคนหนึ่ง
เป็นผู้เสียชีวิตรายที่สองเนี่ยนะฮะซึ่งใกล้ชิดกับแอม
ก่อนตายเนี่ยนะฮะคุณนิตยาเนี่ยพบว่าเสียชีวิตที่ห้องพักในพื้นที่นครปฐม
ตำบลโพรงมะเดื่อ ยี่สิบสาม สิงหาปี หกสาม หลังจากมีการเชื่อมโยงว่าคุณนิดรู้จักกับแอม
เรื่องเกี่ยวกับการจำนำรถ ทางสามีของคุณนิดก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะครับ
วันนี้พยานปากสำคัญชื่อในเล็กไปพบกับตำรวจสภโพรงมะเดื่อที่นครปฐม
ยืนยันย้ำว่านิดพบกับแอมก่อนตายไม่นานนายเล็กบอกว่าตัวเขาเองเป็นเพื่อนร่วมงานกับนิด
และช่วงนั้นเป็นช่วงที่นิดเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินเคยมายืมเงินเขาด้วยหนึ่งหมื่น ยี่สิบสอง
ได้เงินสดมาแสนห้าแล้วจะเอาเงินมาใช้คืนให้แต่ขอนำเงินเข้าบัญชีธนาคารก่อนนะ
ช่วงเย็นวันเดียวกันครับหลังเลิกงานตัวเขาเองเดินทางกลับมาที่หอพัก
เห็นนิดนั่งคุยกับแอมหน้าหอ ก่อนจะเสียชีวิตนี่นะฮะ
ตอนนั้นนิดยังชวนตัวเองเลยบอกว่าไปกินข้าวด้วยกันไหมพี่
หนูกำลังจะไปเที่ยวไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็แนะนำแอมนี่พี่แอมนะ
แต่แอมเนี่ยดูไม่ค่อยอยากจะสนใจไม่ค่อยอยากจะรู้จักอะ
เขาก็เลยบอกปฏิเสธไปเออไม่ไปล่ะก็ดูอีกคนนึงเขาดูนะ
สีหน้าสีตาไม่ได้รับแขกใช่ไหมฮะ แล้วก็แยกกันขึ้นห้องพัก
มารู้อีกทีช่วงสายอีกวันอ้าวนิดตายซะแล้วไปพบว่าตายในห้องน้ำของหอพักนะฮะ
ทีนี้พยานอีกคนหนึ่งนายสิงโตครับหัวหน้างานของนิดบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันเนี่ยนิดมาปรึกษาปัญหาเรื่องเงิน
แล้วก็เรื่องจะนำรถไปจำนำนายสิงโตก็เลยบอกว่าเอารู้มาระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ว่านี่เขามีปัญหาเรื่องเงินตั้งแต่ทำวงแชร์แล้วก็ร่วมลงทุนอะไรบางอย่างกับแอม
ก็จะเห็นแอมมาหานิดที่ไซต์งานก่อสร้างอยู่บ่อยๆ ทั้งคู่ก็จะแอบไปคุยกันในที่ลับตาคน
แล้วยังมีประเด็นเรื่องของรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวที่นิดเนี่ยยืมมาจากน้าสาว
นิดเล่าให้ให้กับนายเอกผู้รับเหมาในไซต์งานก่อสร้างเดียวกันเนี่ยฟังนะฮะบอกว่า
จะเอารถฟอร์จูเนอร์เนี่ยมาสวมทะเบียนเพื่อหนีไฟแนนซ์ใช้เงินแค่ สามพัน
และเน็ตนิดเนี่ยเป็นคนไปขับรถฟอร์จูเนอร์คันดังกล่าว
จากลาดพร้าวกลับมาที่นครปฐม
โดยบอกกับนายเอกว่ามากับเพื่อนชื่อแอม
ก่อนที่รถคันดังกล่าวจะถูกขโมยไปจากหอพัก

เห็นกลุ่มชายชะกันประมาณ สองถึงสาม คน
เปิดง่ายด้วยแล้วก็ขับออกไปเลยพร้อมกันฮะ
แอมเป็นคนนำไปใช้หรือเปล่า

และมีคนเห็นว่าในรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนั้น
มีรองเท้าของข้าราชการผู้ชายอยู่ในรถด้วย
คืนวันที่เกิดเหตุ ยี่สิบสอง สิงหาปี หกสาม
ช่วงกลางคืนนิดวีดีโอคอลคุยกับเพื่อนร่วมงาน
ให้ดูว่าตัวเองเนี่ยกำลังมาเที่ยวอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ราชบุรีครับ
สามีของนิดเดินทางไปที่โรงพักโพรงมะเดื่อนะฮะ
ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอแจ้งเอาผิดดำเนินคดี
เอาใบรับรองการตายของนิดมาใช้เป็นหลักฐาน
ซึ่งระบุสาเหตุการตายไว้ว่าระบบไหลเวียนโลหิต

สามีของนิดเนี่ยบอกว่าต้องเอาผิดถึงที่สุด
แล้วตอนนี้ส่วนตัวเขาเชื่อว่าเมียเขาถูกวางยาจนตายนะฮะ

คือเคสของคุณปลาที่เป็นผู้รอดชีวิตนะคะ
เคสนี้เนี่ยมีการส่งตัวอย่างยาสมุนไพร

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อตรวจสอบแล้วนะคะ
โดยเป็นยาสมุนไพรเจ็ดรายการสิบห่อห่อละสิบเมตร

โดยอาจารย์ออสบอกว่าจะต้องมาตรวจพิสูจน์หาสารตัวยาไซยาไนด์
ซึ่งเคสนี้คือเคสคุณปลาคุณปลาคือคุณการติมานะคะผู้รอดชีวิต
หลังจากที่นัดพบกับแอม ยี่สิบสาม กันยายน หกโมงเย็นที่ห้างแห่งหนึ่ง
แล้วแอมบอกว่าเนี่ยเพิ่งเป็นโควิดไอมาใช่ไหมมียาแก้ไอตัวหนึ่งดีมากเลย
ก็ยื่นยาแก้ไอให้กับคุณปลากินพอคุณปลากินปุ๊บ
ก็แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแต่เคราะห์ดีเธอไม่ตายนะคะ
อาจารย์ออสบอกเลยว่าจะต้องตรวจทุกเม็ด
เพราะคาดว่าน่าจะมีการสุ่มใส่สายนายเพื่อให้เกิดความเนียนในการประทุษร้ายค่ะ
ครับผม นั่นก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณีของแอมนะฮะ
ย้ำนะจนถึงตอนนี้นะ กองปราบบอกว่ามี สิบห้า เคส

ตายสิบสี่รอดหนึ่งและมีสิบเอ็ดคดีที่รับทำคดีแล้ว
ที่รับเป็นคดี สิบเอ็ด คดีใน สิบเอ็ด คดีมี สาม คดีที่ออกหมายจับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมตามกันต่อครับสลับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย